มาช่วยกันพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมมีความคิดเห็นประการใดนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวสั่งมาพอรับมาแกะเทใส่ชาม
ห้าสิบบาทนะได้เท่านี้คุณผู้ชมไปดู นี่ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวห้าสิบบาทนี่อยู่ในถุงก่อนนะเดี๋ยวค่อยเทใส่ชาม
และจะเห็นว่า ห้าสิบ บาทมันมีอะไรบ้างคุณ
คุณขวัญ ห้าสิบบาทได้แค่นี้จริง ๆ หรือ เอ็นดูค่ะ
ภาพนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คโพสต์ลงในกลุ่มของอร่อยเมืองปฐุม
หลังจากสั่งซื้อก๋วยเตี๋ยวจากร้านแห่งหนึ่ง
แต่โอ้โหปริมาณสวนทางกับราคามากเลย
จะต้องกินจริงเหรอหรือว่าต้องน้ำตาไหลก่อน

เจ้าของโพสต์ระบุว่า ห้าสิบ บาท อ่านไม่ผิดค่ะ

ปกติเคยทานที่ร้านแต่ด้วยความขี้เกียจ
ก็เลยสั่งแอปพลิเคชันสั่งอาหารไป
มีเส้นตามที่เห็นค่ะลูกชิ้นสามลูก
หมูนิดหน่อยมันซ่อนตัวกันอยู่แบบนี้

ทานโทษนะคะต้มมะม่ากินเองอิ่มกว่าค่ะ
แฮชแท็กย่านบางคูวัดของปฐุม

โอ้โหส่วนใหญ่ก็ไปทิศทางเดียวกันบอก

โอ้โหบางคนบอกเอ๊ะหรือว่าอาจจะเพราะสั่งออนไลน์

ก็เลยต้องลดปริมาณอาหารนะครับ

คุณผู้ชมไปดูเรื่องของราคากันบ้าง
เวลาไปห้างเราต้องดูป้ายราคาเวลาซื้อของใช่ไหม

ติดป้ายสีเหลืองไว้ลดราคาเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ บาท
ก็ดีใจโอ้โหกระทะนี่ก็เออถือว่าถูก
เดี๋ยวแล้วป้ายเหลืองด้วยนะรถล้างสตอ

แต่พี่เขาเห็นนะอยากรู้ราคาจริงว่ามันลดมากี่เปอร์เซ็นต์

แงะป้ายสีเหลืองเปิดดูป้ายสีขาว
ราคาเดิม สามร้อยสี่สิบห้า บาท
โอ้ยลมแทบจับค่ะถูกกว่าที่ลดราคาด้านหน้า

อันนี้เขาเอามาโพสต์กันนะฮะ

ทีเด็ดป้ายเหลืองโพสต์ไว้ในเพจผู้บริโภคฮะ
โอ้โหหลายคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์หนักเลย
บอกโอ้โหนี่มันลดหรือมันหลอกกันแน่
เออนี่เข้าใจเลยนะปกติเนี่ยเหล่าบรรดาแม่บ้านอะไรอย่างนี้

อันนี้ต่อไปนี้คงต้องดูให้ดี

ซื้อไปแล้ว เดี๋ยวสงสัยต้องซื้อตอนป้ายไม่เหลือง